อันนี้นะเป็นรถกระบะขับตามผู้ชายคนนี้มามาด้วยไม้เบสบอล

ตอนนี้อาการของคนที่โดนเลือดข้างในสมองอยู่นะคะ

อ้าวมันจะมีประเด็น อะไรกับ ลูกบ้านหรือเปล่าเออ เออเออ

นี่ไงคนก็เลยพยายามถามว่ามันต้องมีปมแต่นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เสื้อสีฟ้ามอเตอร์ไซค์ที่ขี่ไปเนี่ยนะก็คือนายสมหวังหิรันทัศน์อายุห้าสิบแปดปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วนั่นเห็นไหมรถสีดำเอาลงมาแล้ว
ผู้ก่อเหตุลูกศรสีแดงลงมาแล้ว
หลังจากที่ลงมาเนี่ยอุ้ยคุณผู้ชมคือไปชกหน้า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตกจากมอเตอร์ไซค์แล้วอีกคนนึงนะเอาไม้ เบสบอลมา อืม
มาฟาดฟาดฟาดอะจนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสลบมุมนี้เห็นค่ะ
เนี่ยโอ้โหจังหวะไปชกก่อนชกจนร่วงเลยมอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วหลังจากนั้นค่ะนี่ลงมาอีกคนนึงไม่ได้มาห้ามนะ
เอาไม้เบสบอลมายาวมาฟาดฟาดไปอีก
โอ้โหมันแข็งเป๊กเลยนะไม้เบสบอลอะ
ใช่ค่ะนี่ตอนนั้นน่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำลังออกจากลานกิจกรรมหมู่บ้าน
หลังจากที่ไปร่วมกับชาวบ้านเก็บกวาดตัดต้นไม้ทำความสะอาดชุมชนค่ะ
นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าที่ตำบลบางพลีใหญ่ที่อำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการนะคุณผู้ชม
ผู้ช่วยผู้ใหญ่สมหวังหิรันทัศน์อายุห้าสิบแปดแล้วอะค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เขาฟาดจนหนำใจแล้วเขาชกเขาต่อยหน้าแล้ว

ทีนี้ชาวบ้านที่อยู่ในจุดนั้นต้องไปช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
แล้วมานั่งได้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ล้มอยู่แบบนี้
อันนี้จังหวะที่ไปเจอตอนแรกเลยนะ

เรียกรถไหม เรียกดิเรียกเรียกเรียกรถมาเลย เป็นไง

แสดงว่าเมื่อกี้มันคิดว่าพี่หมีตัดหน้ามันหรือเปล่า

ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คันนั้น สีอะไรคะ

ไปหมดแล้วสรุปคือให้นั่งก่อนหรือให้นอนก่อนหรือต้องทำยังไงแน่

บางคนก็บอกลุกขึ้นนั่งก่อนเดี๋ยวเรียกรถพยาบาล
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เอาจริงนะตอนนั้นทุกคนก็ตกใจ

ขี่ปาดหน้าแล้วต้องเอาไม้เบสบอลมาดักตีขนาดนี้เลยเหรอ
ถามผู้ใหญ่บ้านหน่อยดีกว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าค่ะ

ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบอกโอ้ยหลังจากที่ผู้ช่วยกับลูกบ้าน

ก็นัดกันไปกินข้าวตรงร้านตรงนั้นแหละ
กระบะขับตามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาผู้ชายสองคนลงมาทำร้าย

ผู้ช่วยแกไปมีเรื่องอะไรกับใครมาก่อนหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้าหรืออะไรเหรอ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเคยไปเตือนลูกบ้านหลังนึง
เตือนเขาเพราะเขาตีลูกเขาแรงเกินไป

เขามาถามแค่ว่านี่ใช่ผู้ช่วยสมหวังใช่ไหม

พอตอบว่าใช่เสร็จเขาก็ลุมมาตุ้มตามคลิปเลยค่ะ
ช่วงเช้าก็จะมีชายคนนึงเนี่ยเขามาตีลูก
มาตีลูกเห็นคนเขาบอกว่าตีแรงมากตีจนไม้หักแล้วผู้ช่วย ตีลูกเขาเอง

ผู้ช่วยก็เลยถามว่ามีอะไรเขาบอกว่า เขาตีลูกเขา
ผู้ช่วยก็เดินกลับแค่นั้นเองค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะคะผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งความเอาไว้เบื้องต้นก่อน
ตำรวจน่ะรู้แล้วนะที่ขับรถกระบะมาแล้วมาก่อเหตุกับคนในพื้นที่นั่นแหละ
แล้วตอนนี้อาการของผู้ช่วยเป็นยังไงบ้างอะ
ยังอยู่ในการดูแลของหมออยู่เลยก็คิดดูสิดอมเลือดข้างในสมอง
นี่กำลังประเมินอยู่นะว่าถ้าเกิดขนาดนี้ต้องผ่าตัดเอาเลือดที่คั่งอยู่ออกหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็ขอให้อาการของผู้ช่วยดีขึ้นละกันแต่ที่แน่ตำรวจต้องจับให้ได้เลยนะ
คือมันอุกอาจมากมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
จากเรื่องจับคนร้ายแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่น้ำแข็งอ่านในข่าวนี้มันมีสิ่งที่อยากจะเตือนอยู่หน่อยคือ
เรื่องของการประถมพยาบาล การเห็นคนประสบอุบัติเหตุหรือว่าโดนทำร้ายเนี่ย อืม
คือถ้าเราไม่มีภูมิรู้ในการประถมพยาบาลผมว่าบางทีก็อย่าไปยุ่ง

แล้วดูเถียงกันอยู่จะให้นั่งให้ลุก
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอนปรากฏว่าเนี่ยมีเลือดข้างในสมองเนี่ยนะครับ

อันนี้เรื่องผมผมฝากไว้หน่อยก็แล้วกันนะฮะ